ความคืบหน้าคดีของภูมิในการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาวัยห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ที่มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่
ปีเมื่อวานนี้ก็มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกไปแล้วนะครับ
ล่าสุดวันนี้พันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสดภูมิกับการสพบัวใหญ่
บอกว่าหลังจากสอบปากคำเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้พิมพ์ลายนิ้วมือ
ทำประวัติแล้วก็ปล่อยตัวไปเพราะว่าเป็นราชการระดับสูง
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับ
นัดมาให้ปากคำอีกครั้งในเดือนมีนาคม
หลังจากนี้ตำรวจจะไปสอบปากคำเด็กนักเรียนหญิงชั้นม๒
ที่ตกเป็นข่าวพร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ในวันจันทร์ที่ห้ากุมภาพันธ์นี้
แล้วจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอะไรยังไง
โดยเฉพาะข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เดี๋ยวต้องรอหลังสอบปากคำวันจันนี้ก่อน
เมื่อวานนี้ที่แจ้งข้อหาไปเนี่ยคือหมินประมาท
กับเรื่องของกระทำอนาจารย์เด็กหญิงแต่ว่าเป็นรายอื่นนะฮะ
ไม่ใช่ของเด็กนักเรียนชั้นมสองที่มีลายหลุดกันนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของการสอบวินัยนะครับ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษา

บอกว่านายณฐาพบ
พอโรงเรียนคนนี้เดินทางไปรายงานตัว
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้ว
ตามคำสั่งที่ให้ไปช่วยราชการชั่วคราว

คาดว่าจะมีคำสั่งพักราชการนะครับ
แล้วก็คำสั่งสอบสวนวินัยร้ายแรง
เพราะฉะนั้นถ้ามีคำสั่งนี้
ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่

ในการที่จะมีการสอบสวนวินัยร้ายแรง
คืออยู่ที่ประมาณ๑๘๐วัน

ก็จะรีบเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะ